จากเรื่องของคุณครูไปดูของหนุ่มต่างชาติกันบ้างครับ
หนุ่มเช็คเมื่อวานที่เสนอไปมีคำเตือนบอกว่าให้ระแวดระวังให้ดี
แล้วตั้งใจมาแพร่เชื้อในไทยผู้หญิงก็ได้ผู้ชายเขาก็
เขาก็มีอะไรด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าล่าสุดนี้ตำรวจที่ภูเก็ตเนี่ยจับกลุ่มตัวได้
เมื่อคืนในช่วงไทยรัฐเจาะประเด็นนำเสนอไปว่าในช่วงหัวค่ำเมื่อวาน
เบื้องต้นตำรวจจับกลุ่มควบคุมตัวหนุ่มคนนี้ได้แล้ว
แต่ว่าด้วยความที่ตำรวจเนี่ยก็ติดภารกิจด้วยนะครับ
บอกให้ชายคนนี้รอก่อนที่เคาน์เตอร์เดี๋ยวออกมาจากการเสร็จกิจธุระแล้ว
จะมารับตัวแล้วก็พาตัวไปแต่สุดท้ายชายคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
จนกระทั่งตำรวจภูเก็ตตามไปจับกลุ่มตัวได้อีกครั้ง
ที่บริเวณบ้านพักและเตรียมส่งกลับประเทศ
ข้อหาหลักก็คือว่าอยู่ไทยเกินกว่ากำหนด
รวมทั้งเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บโรคร้ายที่มากับตัวหนุ่มคนนี้
แล้วก็ตั้งใจแพร่เชื้อร้ายให้กับหญิงไทยชายไทยด้วยนะครับ

ผู้กำกับการตำรวจภูทรเชิงทะเลจังหวัดภูเก็ต
พร้อมกับพนักงานสอบสวนสอบปากคำนาย
เซเนดิกไฟเฟอร์อายุ ห้าสิบ ปี สัญชาติเช็ก
ผู้ต้องหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักร

แล้วก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของตำรวจสากล
ในฐานะอาชญากรข้ามชาติตามหมายจับลำดับที่ ยี่สิบหก
ลงวันที่ สอง ธันวาคม ปี สองพัน
จากศาลประเทศสาธารณรัฐเช็กนะครับ
โดยก่อคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
และแพร่โรคร้ายให้แก่หญิงสาว
ก่อนหลบหนีเข้ามาซ่อนตัวในเมืองไทยเมื่อปี สองพันห้า
เมื่อคืนนี้ครับตำรวจก็ร่วมกันกับทหารจับกลุ่มนายเซเนดิก
เพื่อตรวจสอบเพิ่มเติมที่ห้องสืบสวนด่านตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ต
จากการสอบปากคำเพิ่มเติมผ่านล่าม
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายเซเนดิกนั้นส่งสารจังหวัดภูเก็ต
ในข้อหาเป็นบุคคลต่างด้าวเดินทางเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักร
โดยการอนุญาตสิ้นสุด หรือพูดง่ายๆก็คือว่าอยู่เกินกว่ากำหนดนั่นเองนะครับ
โดยที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วย ก่อนจะส่งตัวให้กับ ตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ต
และส่งต่อไปยังสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองซอยสวนพลูกรุงเทพมหานคร
เพื่อจะดำเนินการผลักดันกลับประเทศตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะครับ